แล้วก็ไปทะเลาะเถียงกับเจ้าของหมานะครับ

เนี่ยหมาเนี่ยมาฉี่ใส่ต้นไม้ฉันเนี่ย
มาฉี่ใส่ผักสวนครัวรั้วกินได้ของฉันเนี่ย
นี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทะเลาะกันครับ
อ่านี่ทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนดูนะว่า
มีคนน่าเอาหินปลามาตายเลย
ลักษณะเป็นเอาหินปลามากกว่าทุบนะ

นำคลิปมาโพสต์เอาไว้เป็นช่วงที่ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่กับพื้นแล้วลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาแล้วก้อนหินปลาใส่
ปลาใส่สุนัขสีดำหลายครั้งเลยนะ
เจ้าของสุนัขเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปเอง
แต่กลับถูกผู้ชายคนนี้นะสวนกลับคือฉุนเฉียวใส่เลยบอกว่าหมาคุณเข้ามาอยู่ในเขตบ้านผมแล้วยังมา

ก็เถียงกันเขาถามว่าทำไมไม่ดูแลหมา
แล้วเขาบอกเขาไม่ได้ทำให้หมาตายนะ
แล้วท้าด้วยถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายไปลงเฟซบุ๊กเลย
เกิดเหตุที่บ้านยางชุมอำเภอกุยบุรี

ท้าเลยท้าให้ดูด้วย หมามึงอะอยู่ในเขตที่กู อยู่ในเขตที่กู ทุกคนเห็นหมดแล้วค่ะ

เจ้าของสุนัขระบุว่าสุนัขมันหลุดจากโซ่คล้องไป
แล้วไปฉี่ใส่ต้นไม้ของเพื่อนบ้านแล้วก็ถูกที่
เบื้องต้นไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านยางชุมกุยบุรี
นะครับตำรวจอยู่ระหว่างลงพื้นที่จะไปดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ครับ